ก็ถ้าก่อนหมดระยะเวลาบังคับคดีเนี่ยค่ะในสิบปีเนี่ย
ถ้ามันหาอะไรไม่เจอจริงๆอะค่ะก็แนะนำใกล้ๆ

ก็คือให้เจ้าหน้าที่พิทักษ์ทรัพย์เนี่ย
เขาไปรวบรวมทรัพย์สินมาให้เรา
มันมันต่างยังไงระหว่างการสืบทรัพย์โดย

ก็ถ้าเราไปสืบเองบางอย่างที่บางหน่วยงาน

เราอาจจะสืบมายากนิดนึง
แต่ถ้าเป็นการฟ้องล้มละลายแล้วให้เจ้าหน้าที่พิทักษ์ทรัพย์เนี่ยค่ะ
เขาไปสืบมาให้อันนั้นเขาเป็นหน่วยงานราชการ

คือตอนที่เราสืบเองเนี่ยแม้จะมีทนายไปช่วย
เราก็เจออย่างมากไปดูที่บ้าน
หรือไปเห็นอะไรของเขาเห็นมอเตอร์ไซค์เก่าคันหนึ่ง
แต่มันลึกไม่ไปถึงเรื่องของแบงค์เหลืองบัญชีต่าง

จะมีเจ้าหน้าที่พิทักษ์ทรัพย์ที่เป็นหน่วยงานรัฐเนี่ย

เขาอาจจะได้ไปเจออะไรที่มันมากกว่านั้น

มีเงินดาวเงินเดือนหักเงินเดือนมา
เพื่อจะมาชำระหนี้ที่สารสั่งแล้วยังไม่ใช้
แต่ทนายโรธบอกว่าควรรอให้ใกล้เวลาเหรอ
ค่ะเพื่อช่วงนี้เผื่อเรายังไม่เจออะไร
แล้วไปเจอทรัพย์สินของเขาเราสามารถเอามาของเราได้เลย

ก๊อฟมีทนายที่ติดต่อหรือว่าอาสาจะเข้ามาช่วยหรือยังฮะ

เขาแนะนำว่าอย่างที่ทนายโรแนะนำเลยก็คือว่า
มันยังมีเวลาเวลาอีกสองปีนิดอย่างนี้
ขอขอโอกาสให้เขาไปตามสืบทรัพย์อีกรอบหนึ่งก่อน
พอใกล้ถึงเวลาอีกสักสามเดือนเขาค่อย
เรื่องล้มละลายค่อยมาว่ากันเดี๋ยวเขาฟ้องล้มละลายให้ค่ะ

ท่านผู้ชมเดี๋ยวเนี่ยเมื่อกี้นั่งคุยกันนะ
ก็คือสารท่านมีคำพิพากษาพฤศจิกายนสองห้าห้า
ระยะเวลาในการที่เราจะไปตามสืบทรัพย
เพื่อให้เขาชดใช้หกล้านเจ็ดให้กับเราได้เนี่ย
ให้คุณแม่กอล์ฟเนี่ยสิบปีมันจะไปยันพฤศจิกายนหกเก้า
โดยประมาณนะโดยประมาณนะฮะ ตรงเนี้ย
ทนายโรสหรือว่าทนายที่จะมาช่วยคุณแม่กอล์ฟ
บอกว่าเราอย่าเพิ่งฟ้องล้มละลายตอนนี้
เพราะพอเขาเป็นบุคคลล้มละลายปุ๊บ
เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เนี่ย ก็มีเวลาในการที่จะดำเนินการกับเขาได้สามปี
หลังจากนั้นเขาจะถูกปลด ปลดจากเป็นบุคคลล้มละลาย
ถ้าเราฟ้องตอนนี้เลยมันจะคล่อมกัน
ใช่ไหมมันจะคล่อมเวลาเราจะเสียเวลาตรงนี้

ใกล้เวลาจะครบจะครบอายุความสิบปีอะ

ก็คือในสามปีนี้ค่ะเขาจะเป็นบุกถ้าสารสั่ง

ไม่สามารถทำนิติกรรมใดเกี่ยวกับทรัพย์สินของตัวเองได้เลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็จะเข้าไปดำเนินการ
ใช่ค่ะจะพิทักษ์ทรัพย์ต่างๆเอาไว้ให้กับเจ้าหนี้ค่ะ
ถ้าวันนั้นเขายังเหลือมอเตอร์ไซค์เก่าคันเดียวก็

เพราะตลอดเวลาเขาไม่เคยชดใช้อะไรเราเลย
ใช่ค่ะไม่ได้คำขอโทษดีกว่าค่ะ

คิดว่าจะได้การชดใช้เยียวยา

ถ้าจริงแล้วเกิดเรื่องมาขนาดนี้
ไม่จำเป็นต้องแบบชดใช้ในเงินยอดที่เขากำหนดหรอก
ที่เราเข้าใจได้ในเหตุและผลนะคะตามความเป็นจริง
แต่ว่าการที่มีสมาสำนึกสักนิดนึง

แล้วก็แบบเอาของมาให้น้องบ้างหรืออะไรก็ได้แบบ
แพมเพิร์ตหนูมีเดือนนี้หนูมีให้สองห่อนะพี่หรืออะไรอย่างนี้
หรือแบบ รอบนี้หนูซื้อนมให้น้องนะอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่หนูไม่มีเงินที่จะให้อะ
อย่างนี้มันยังพอทำให้เรารู้สึกว่าเขารู้สึกผิดจริงที่เขาทำกับเรา
แต่สิ่งที่เขาขอโทษในวันที่ตำรวจสั่งมันเหมือนกับทำไปอย่างนั้น
แค่แค่เพื่อให้คนอื่นได้เห็นว่าขอโทษแค่นั้นเอง
จากใจจริงเขาแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำค่ะ
เขาคงใช้วิธีการในทอดเวลาไปเรื่อยจนหมด
ทั้งอายุความสืบทรัพย์หรือว่าล้มละลายคุณกันคิดว่ายังไงเรื่องนี้
ผมผมบอกให้นะกฎแห่งกรรมเนี่ยมันยุติธรรมเสมอนะครับ
ท่านทำเหมือนว่าท่านหลับตาตื่นมาแล้วไม่เคยมีเรื่องนี้เกิดขึ้น
ผมบอกเลยมันเป็นไปไม่ได้ท่านลองคิดใหม่นะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสิบปีที่แล้วสิบปีนี้ยังตามหลอกหลอนท่านอยู่เลยอะ
แล้วท่านก็มีลูกไม่ต่างจากแม่น้องการ์ตูน
ท่านไม่คิดเหรอครับว่าเวรกรรมเนี้ยมันจะไปตกลงที่ลูกหรือครอบครัวท่านบ้าง
ท่านผมบอกเลยนะวันนี้เรื่องมาถึงผมมีคนส่งข้อมูลของท่าน
มาให้ผมเยอะมากไม่ใช่ว่าท่านใช้ชีวิตอยู่เงียบอ่า
ทำตัว low profile แล้วหายไปไม่ใช่นะครับ
รู้ตัวใช่ไหมรู้ คือรู้ตัวอยู่แล้วแต่ว่ารู้ว่าอยู่ที่ไหนแล้ว รู้ตอนนี้รู้ตัวแล้ว
เวรกรรมกำลังจะตามสนองท่านอย่างน้อยกฎหมายอาจจะทำอะไรท่านไม่ได้
กฎแห่งกรรม เขาอาจจะทำร้ายท่านก็ได้ท่านกำลังเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้ลูก
ถ้าสักวันหนึ่งท่านทำแบบนี้ไม่ไปรับผิดชอบกับการกระทำที่ท่านทำ
วันหนึ่งลูกท่านเห็น จะ รู้สึกยังไงกับท่านอ่า ครับ
เอาเป็นว่าเราก็คงทำอะไรเขาไม่ได้หรอกแม้ว่าเราจะรู้เขาอยู่ที่ไหนอย่างไรเหมือนที่แม่ก๊อฟบอกความจริงก็รู้แหละแต่ก็ ก็ต้องรอเวลานั่นแหละ
แห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะพี่อุ๋ย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวี
ครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ